จากสถานการณ์ระเบิดที่ต่างประเทศเรามาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้าง

แล้วก็เป็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อยอมขับรถลงข้างทาง
เพื่อที่จะรักษาชีวิตของเด็กชายสองคนที่ขี่รถจักรยานล้มตัดหน้าค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ที่บริเวณถนนพหลโยธินขาออก
ช่วงจุดกลับรถเชียงกงวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นเหตุการณ์รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อตัดสินใจหักหลบรถจักรยานยนต์ที่เสียหลักล้มบนถนน
จนทำให้พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าหักหนึ่งเสาก่อนที่จะเกิดประกายไฟ
สำหรับเด็กชายทั้งสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ล้มก็สามารถลุกเดินต่อไปได้อย่างปกติค่ะ
ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากเจ้าของคลิปที่ไม่ประสงค์ออกนาม
ทราบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวได้ขับมาเป็นกลุ่มกับเพื่อนสามคัน
ในลักษณะปาดไปปาดมา
ส่วนสาเหตุที่นำคลิปมาเปิดเผยก็เนื่องจากสงสารคนขับรถพ่วง
เพราะหลายคนอาจคิดว่าคนขับหลับในหรือขับขี่มาด้วยความเร็วสูง
ขณะที่ร้อยตำรวจโทธราธรเที่ยงคำรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังน้อยเปิดเผยว่า
เมืองต้นอยู่ระหว่างตามตัวเด็กชายทั้งสองคนที่ขี่รถจักรยานล้มมาสอบปากคำ
เนื่องจากหลังเกิดเหตุทั้งคู่ได้ขี่รถจักรยานยนต์หายไปทันทีค่ะ
ส่วนคนขับรถพ่วงคือนายประสิทธิ์บุตรสะสมไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
สำหรับที่มีการแชร์ข้อความกันว่าคนขับหัวแตกและได้รับการช่วยเหลือจำนวนมากนั้น
ทีมข่าวได้ตรวจสอบไปยังนายเอกลักษณ์โล่เงินซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของรถคันที่เกิดเหตุ
ทราบข้อเท็จจริงได้ว่าหลังเกิดเหตุนายประสิทธิ์ผู้ขับขี่รถพ่วง
ถูกตำรวจปรับ หนึ่งพัน บาท ในข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินราชการเสียหาย
ส่วนความเสียหายของเสาไฟฟ้านั้นประกันภัยชั้นหนึ่งที่ทำเอาไว้เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด
ส่วนตัวลูกพ่วงต้องซ่อมเองเนื่องจากเป็นประกันภัยชั้นสาม
หลังเกิดเหตุนั้นไม่ได้ตำหนิคนขับรถค่ะ
เนื่องจากดูคลิปแล้วหากคนขับไม่หักหลบก็อาจจะทำให้เด็กทั้งสองคนถูกทับเสียชีวิตได้ค่ะ